ที่ได้มาร้องเรียนกับทีมข่าวรถปลดทุกข์ของไทยรัฐทีวี
หลังจากที่ได้นำบล็อกแม่พิมพ์เขียนคิ้ว
เป็นสินค้าที่ตัวเองออกแบบไปนำเสนอให้กับบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วกลับถูกก๊อปปี้สินค้า

บล็อกแม่พิมพ์เขียนคิ้วเพื่อให้คิ้วได้รูปทรงสวยงาม
ตามคำที่ว่าคิ้วคือมงกุฎของใบหน้า
เป็นผลงานของนายปรีชาเวทประสิทธิ์
เห็นลูกน้องเขียนคิ้วไม่สวยและไม่เข้ากับรูปหน้า

ขณะที่เขาเองเคยเป็นจิตรกรภาพเหมือนมานานถึง สิบห้า ปี
ตัดสินใจนำความรู้ที่มีอยู่มาประยุกต์ใช้

กว่าจะได้บล็อกแม่พิมพ์เขียนคิ้วออกมา
และตัดสินใจขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าโอท็อป
พร้อมทำเรื่องขอออกอนุสิทธิบัตรจากกรมทรัพย์สินทางปัญญา

โดยมีชาวบ้านผู้สูงอายุที่อยู่บ้านเฉยมาเป็นแรงงานให้
สร้างรายได้ให้กับชุมชน

มันสามารถแก้ปัญหาตอบโจทย์
มันตอบโจทย์ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวเก่าที่มันมีมันไม่ตอบโจทย์

มันง่าย การเขียนคิ้วเนี่ยปกติเป็นเรื่องยากที่สุด

ระหว่างนั้นนายปรีชาพยายามขยายตลาดให้กว้างขึ้น
ตัดสินใจไปติดต่อกับบริษัทเครื่องสำอางรายใหญ่
จนกระทั่งเมื่อวันที่ หก กรกฎาคม สองพัน
บริษัทดังกล่าวได้ติดต่อกลับมาเพื่อขอนัดเจรจา
ปี ห้าเก้า เขาก็สนใจ เรียกผมเข้าไปใหม่
เขาบอกสนใจก็จะทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นขึ้นจำหน่าย
แล้วก็จะให้ผมเนี่ย
คือขอตกลงว่าจะให้ผมเนี่ย สิบห้าเปอร์
แล้วให้ผมเนี่ยดูแลเรื่องการผลิตเรื่องอะไร
เขาจะซื้อเครื่องจักรตั้งโรงงาน

ยักษ์ใหญ่เรียกเราไปรอบสองเนี่ยเราสนใจ
ปุ๊บแสดงว่า ชัดเจนแล้ว

แต่สุดท้ายบริษัทที่นายปรีชาไปเจรจานั้น
กับเปิดตัวสินค้าแบบเดียวกันเมื่อปีที่ผ่านมา
ส่งผลให้สินค้าของเขามียอดขายลดลง
จากเดิมเคยมีแรงงาน ยี่สิบ คน
ตอนนี้เหลือเพียง สองถึงสาม คนเท่านั้น
อีกทั้งยังไม่มีงานให้ทำทุกวันเหมือนก่อน ทั้งทั้งโรงงานผมมีนะฮะโอท็อปทำหลายอย่างเนี่ยประมาณสิบห้าคน ฮะคนขายอีกประมาณ ห้าหก คนเกือบเกือบยี่สิบคน แต่ช่วงนี้ก็ยอมรับว่าเหลือไม่กี่คน
ตอนนี้ก็ตอนนี้ตอนนี้เราก็ขายไม่ได้เลย มันกลายเป็นเหมือนว่าของของเราเนี่ย มันกลายเป็นของก๊อปปี้ของเขาไปแล้ว นอกจากนี้นายปรีชาบอกอีกว่า

ที่ถูกบริษัทยักษ์ใหญ่ก๊อปปี้สินค้า

โดนเช่นเดียวกันมาจนนับครั้งไม่ถ้วน

หามาตรการป้องกันอย่างจริงจัง
เราก็มองดูว่าขนาดเราเก็บหลักฐานไว้ดีๆอย่างเงี้ย

ที่ไม่เก็บหลักฐานไม่ได้เก็บข้อมูลต่างๆเนี่ย

หมดปัญญาที่จะลืมตาอ้าปากได้
จาบรึกจันน้อยถ่ายภาพ
สิรินทิพย์ ครีบเขียวข่าวไทยรัฐทีวี